ช่วงนี้นะคะกระทงที่นิยมก็จะมีอยู่สองแบบด้วยกัน
ทำจากใบตองวัสดุธรรมชาติ
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่บอกไปนะคะก็คือขนมปัง
นิยมมากที่จังหวัดอุบลราชธานีก็นิยมเหมือนกัน
ซึ่งตอนนี้ที่ร้านอารีเบเกอรี่เฮาวส์
มีประชาชนแห่ไปซื้อ
สำหรับกระทงที่ทำขนมจากขนมปังเป็นจำนวนมากค่ะ
นางสาวเบนเจวันเวียรกุลนะคะเป็นเจ้าของร้านอารีเบเกอรี่เฮาวส์นะคะ
ที่ถนนพโลรังฤทธิ์ในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี
ร้านนี้เป็นร้านเบเกอรี่เก่าแก่
เพราะว่าดิฉันสมัยเป็นเด็กเนี่ยก็จะไปรับประทานไอศครีมเป็นประจำเลย
อยู่ที่ข้างทุ่งศรีเมืองมีประวัติเหมือนกัน
ใช่ค่ะซึ่งเขาบอกว่าร้านอารีเริ่มทำกระทงขนมปังขายที่หน้าร้าน

เดี๋ยวต้องต้องบอก มีความนิยมเหมือนกันนะ
แต่ว่าก็ส่วนมากแล้วก็จะเป็นหน้าตาเหมือนกระทงปกติ
แต่ว่าย้ำว่าสีที่เอามาทำเป็นสีที่เป็นสีผสมอาหารไม่เป็น อันตรายต่อน้ำนะคะอืมครับ
เป็นการจำหน่ายให้กับลูกค้ามีทั้งขายปลีกแล้วก็ขายส่งนี้
มีรูปเต่าด้วยนะคะราคานี้เริ่มตั้งแต่สามสิบบาทจนถึงหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ทางร้านมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบค่ะ
รูปดอกไม้ ขนมปัง เต่า ตัวการ์ตูนต่างๆ
แต่ว่าทุกอย่างนี้สีสันสวยงามนะคะ
ในแต่ละวันก็จะมีทั้งลูกค้าปลีกแล้วก็ขออภัยนะคะ
มีทั้งลูกค้าปลีกที่มาสั่งทำเพื่อที่จะเอาไปลอยส่วนตัวนะคะ
แล้วก็แม่ค้ารายย่อยทั้งตัวเมืองแล้วก็ตัวอำเภอต่างนะคะ
มารับซื้อไปวางขายในสถานที่ที่มีการจัดงานลอยกระทงค่ะ
โดยได้เตรียมขนมปังไว้ทั้งหมดนะคะ สองพัน อันด้วยกัน
สำหรับในการขายเฉพาะวันนี้นะคะ
การทำกระทงขนมปังแฟนซีแบบนี้ย้ำว่าวัตถุดิบคุณภาพดี
บางคนอาจจะสงสัยเอ๊ะขนมปังแบบนี้ปลากินได้อย่างเดียว
คนจะแอบกินบ้างได้ไหม อ่าเจ้าของร้านบอกว่าคุณภาพดีรับประทานได้จริง ครับ
สีที่ใช้เป็นสีผสมอาหารนะคะแต่ว่ามีความแข็ง
แล้วก็หนากว่าขนมปังปกติเพื่อให้ลอยน้ำอยู่ได้นาน
ดังนั้นกระทงขนมปังแฟนซีสามารถรับประทานได้ยืนยันนะคะ

นำไปใช้ลอยกระทงก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแน่นอน
เนื่องจากเป็นวัสดุที่ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ
แล้วก็ที่สำคัญเป็นอาหารสัตว์ไปด้วยค่ะ